ชัดเจนจริงเกี่ยวกับการขึ้นมาแนะนำตัว ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ใช่
ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย อาจารย์วิเคราะห์ทั้งหมดทั้งมวลหน่อยฮะ ใช่ คือ
หนึ่งเชื่อมั่นในตัวเอง สองแสดงความมั่นใจให้คนเห็นในความเชื่อมั่นนั้น ครับ อืม อืม ค่ะ
ชัดเจนมากผมผ่าน นายกรัฐมนตรีที่ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกมาแล้ว
หลายคนนะชีวิตผมนะยังไม่เคยเห็นใครมีความมั่นใจเท่ากับคุณพิธา ครับ
ถ้ามันเลยความมั่นใจไปอีกนิดก็ใช้คำว่าทรนง ทรนง มั่นใจ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
มั่นใจมาก ครับ แล้วได้แสดงความมั่นใจให้คนเห็นแล้วไม่ไม่เขินพร้อม
ถ้าเป็นคนอื่นนะจะยังไม่พูดหลายประโยคที่เหมือน คุณพิธาพูดนะ ครับ อ่า ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นนะ แม้กระทั่งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยวันแรกที่รู้ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็ยังไม่ไม่แสดงความท่าทีเป็นอย่างนี้นะ สงวนท่าทีไว้ก่อน
ยังสงวนท่าทีไว้ก่อนอันนี้ เขาบอกนักเรียนนอก คือคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ได้แสดงความมั่นใจว่า เป็นผู้นำให้คนอื่นที่ยังคิดออดออดแอดแอดอยู่เนี่ย ครับ
มั่นใจเชื่อเชื่อมั่นในตัวเขาด้วยนะ ผมว่าครึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เชื่อมั่นนะ ฉะฉานชัดเจนค่ะ
คนเกิดความเชื่อมั่นว่าเขาจะทำในสิ่งที่เขาจะพูด และเขาจะสู้ในสิ่งที่เขาจะสู้ ครับ
ผมว่าหลายหลายประโยคนะมันซ่อนความมั่นใจซ่อนซ่อนความเชื่อมั่น
มันไม่ใช่ อย่างประโยคที่บอกว่าพร้อมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง เพื่อให้ผมเป็นนายกที่ดีขึ้นในทุกวัน ถูก
เขาเขาต้องแสดงท่าทีอย่างนี้ ภาษาโบราณก็คือตัดไม้คมหนามเอาไว้ก่อน ค่ะ อ่าครับ
ตัดไม้ข่มหนามเอาไว้ก่อนถ้ามา หน่อมแนมหน่อมแนมหรือมาแสดงความไม่มั่นใจในตัวเอง
ไม่ได้นะ คุณน้ำแข็งไม่ได้เลยนะในภาวะอย่างนี้ครับ
อันนี้ท่าทีแล้วอาจารย์ฮะเรื่องของสูตรจัดตั้งรัฐบาล
สูตรจัดตั้งรัฐบาลรวมฝ่ายค้านเดิมแล้วก็ที่เปิดเผยตัวเลขออกมาชัดเจนตอนนี้
พักนั้นหาเสียงไว้จะไปทำเรื่องนั้น พรรคโน้นหาเสียงไว้จะมาทำเรื่องนั้น ค่ะ
เมื่อมารวมกันเป็นรัฐบาลเนี่ย เขาจะต้องเอานโยบายหลัก ของแต่ละพรรคเนี่ยมารวมกัน ครับ
เพื่อเป็นนโยบายรัฐบาล แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือผ่านไปแล้วสามปีสี่ปีทำอะไรไม่ได้ ครับ
ยังอยู่ในฝันอยู่ฮะ เพราะต่างฝ่ายต่างพรรคต่างอ้างว่ามันติดปัญหากระทรวงนี้
ติดปัญหาผมไม่ได้คุมกระทรวงนี้ ฉะนั้นเนี่ย เอามากองไว้ตรงกลาง ค่ะ ครับ
แล้วถ้าจะแก้ปัญหานี้ กระทรวงนี้พรรคนี้คุณว่ายังไง พรรคนี้ว่ายังไง อืม
แล้วถ้าติดตรงไหนทะลวงตรงนั้นติดตรงไหนทะลวงท่อตรงนั้น
เช่นที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินเนี่ย
มันไม่รู้กี่กระทรวงกี่กรมกรมพัฒนาที่ดินกรมโน่นกรมนี่
สปกกระทรวงมหาทัย วุ่นไปหมด
พอจะแก้ปัญหาแผนที่ของแต่ละกระทรวงก็ไม่ตรงกัน
ฉะนั้นวิธีการที่คุณพิธาอธิบายก็คือว่าเอาปัญหามาวางอยู่ข้างหน้า
แล้วเดินหน้าแก้ปัญหานั้นเป็นหลักเกี่ยวกับกระทรวงไหน
ต้องทำอย่างนี้นะ ไม่ทำไม่ได้นะแล้วต้องทำในกรอบเวลาให้ได้ว่า ครับ
ในสี่ปีจะได้เห็นอะไรหนึ่งปีเห็นอะไรสองปีเห็นอะไรสามปีเห็นอะไร
เป็นเรื่องการเมืองสากลเลยเราดูมาตรฐานแบบสากลเลย
ใหม่มากนะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้จะรู้ว่าแก้ไม่ได้เพราะอะไร
แล้วจะบอกกับประชาชนเองว่าที่แก้ไม่ได้เพราะติดกระทรวงนี้
กระทรวงนี้ใครคุมอยู่ ไม่มีใครยอมเสียไม่มีใครยอมเสียรังวัดหรอก ครับ ครับ
เขาจะต้องทำกันเต็มที่อันนี้เรื่องนี้ใหม่เป็นความหวังมากเลยนะ
มันหลายปัญหาที่เลื้อรังอยู่ในบ้านเราปัญหาเรื่องที่ดิน
ปัญหาเรื่องที่ดินทำกินปัญหาเรื่องอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ที่แก้กันมาไม่รู้กี่สิบปีตั้งแต่ผมหนุ่มจนแก่เนี่ย
หาเสียงกันเหมือนเดิมเนี่ยแล้วแก้ไม่ได้เนี่ย เออนะฮะ
มันจะเป็นความเข้มแข็งของรัฐบาลใหม่นะแล้วก็อย่างที่คุณพิธาบอกว่า
สังเกตดูสิ การบริหารตัวเองกับนักข่าวเนี่ย ครับ อือฮึ ค่ะ
คุณพิธาเก่งมากนะ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเคยบอกว่า ครับ
ใครที่จะมาขึ้นเป็นผู้นำทางการเมืองนะ ถ้าคุณตอบคำถามนักข่าวไม่ได้ ครับ
คุณบริหารจัดการกับนักข่าวไม่ได้นะคุณไปไม่รอดหรอก
เพราะว่านักข่าวโอ้โหไม่รู้จักไหนจากไหนนะ
ทั้งในประเทศต่างประเทศทั้งคำถามที่เราชอบ ทั้งคำถามที่เราไม่ชอบ ซักเลยฮะ ครับ
ทั้งคำถามที่ทำให้เราอึดอัดทั้งคำถามที่ตอบก็ได้ไม่ตอบก็เสีย